ดีใจมากค่ะที่ ครั้งหนึ่งได้สวมสะพาย สายสะพายไทยแลนด์ เราได้ ชื่อประเทศไทย ของเรา ไปประกาศบนโลก
ช่วงนี้งดหวานเพราะน้ำตาลแพงมาก แพงไม่แพงก็แจ้งเกิดระดับจักรวาลนะจ๊ะ ก็เธอคนนี้น้ำตาลชลิตา
งานนี้แม้ยังไปไม่ถึงจักรวาลแต่สาวน้ำตาลเข้าถึงหัวใจคนไทยทั้งประเทศเป็นที่เรียบร้อย
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง
เพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ค่ะ
ส่วนอุณหภูมิหัวใจคนบันเทิงก็มีเรื่องให้ลุ้นไม่น้อย
หลังสัปดาห์ก่อนบี้สุกริตยอมรับผ่านสื่อว่าเลิกแล้วจ้า
เลิกกับนักแสดงสาวรุ่นน้องร่วมค่ายโมมนชนกแล้ว
ก็มีเหตุให้ทั้งคู่โคจรมาเจอกันในงานช่อง
งานนี้แม้ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ร่วมเฟรม
แต่ทั้งสองก็ยืนยันในทิศทางเดียวกัน
ว่ายังพูดคุยเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิม
ก็คุยปกติค่ะถ้าทักก็พูดคุยเหมือนคนทั่วไปอะค่ะ
จริงแล้วเรื่องความรู้สึกความเป็นห่วงเป็นใยเนี่ย

ไม่ได้พูดคุยถึงเรื่องอื่นนอกจากเรื่องชีวิตทั่วไปอะค่ะ
เดือดยังไม่เลิกต้องยกให้กับคู่พุทธจุ๋ย
ที่ออกมาโต้กลับสื่อออนไลน์บางสำนัก
หลังตกเป็นข่าวเฉาคู่จิ้นถุงยางแตกพลาดท้อง
ระอุขณะที่นางเอกสาวบอกคนปล่อยข่าว

เหน็บเจ็บจี๊ดไหมล่ะคะคุณค่ะ

ที่มายืนสัมภาษณ์ไมค์อย่างนี้มันคนละส่วนกับสื่อออนไลน์
เพราะจุ๋ยจะเจ็บช้ำกับสื่อออนไลน์มาหลายครั้งแล้ว

เพราะว่าโซเชียลแล้วก็สื่อออนไลน์ต่างมันไปรวดเร็ว
อันนี้คืออยากฝากไว้จริงด้วยความเคารพ
ส่วนเพจต่างจุ๋ยไม่รู้ว่าเป็นกลยุทธ์หรือเปล่า
แล้วคุณก็จะได้ค่าโฆษณาหรือคุณจะได้คนตามเยอะ

แต่ที่ช็อกกันทั้งวงการคงหนีไม่พ้น
กรณีที่เบ้นอัครกิจหรือเบนท์เรสซิ่ง
สามีนักบิดสองล้อของนางเอกลูกกระตันยูแพทณปภา
มีชื่อเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย
ว่าเกี่ยวพันกับเครือข่ายไซสนะ
เจ้าพ่อค้ายาเสพติดประเทศเพื่อนบ้าน
ทำเอาแฟนคลับของแพทย์ณปภา

ต่างพากันแสดงความเห็นใจนางเอกสาว
ที่ต้องเผชิญมรสุมชีวิตอีกระลอก

และมีกำหนดจะคลอดในอีก เก้า วันข้างหน้านี้